ไปดูจิตอาสาอีกหนึ่งจุดนะคะที่บริเวณเต็นท์อาหารพระราชทานค่ะ
จิตอาสาก็ยังคงทำงานนะคุณภาคภูมิเตรียมอาหารเตรียมน้ำดื่มให้กับประชาชน
ที่เดินทางไปที่บริเวณนี้นะคะติดตามการรายงานจากทางด้านของคุณวัชรีดวงใส
รายงานมาจากเต็นต์อาหารพระราชทานนะคะบริเวณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิมนะคะ
ที่บริเวณราชดำเนินกลางค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่มีความสำคัญนะคะ
นั่นก็คือเต็นต์อาหารพระราชทานนั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
แล้วก็บริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
ซึ่งการแบ่งโซนนะคะก็จะแบ่งได้อย่างชัดเจนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเจนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะ
ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวนะคะโดยมีประชาชนนะคะ
ก็ทยอยเดินทางมาต่อแถวค่ะรับบริการทั้งเครื่องดื่ม
แล้วก็อาหารอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมา พูดคุยนะคะ
กับเหล่าจิตอาสาบริเวณนี้นะคะซึ่งเอ่อคุณพี่ก็คือเป็นเหมือนเป็น
ผู้ประกอบการทางด้านเอกชนใช่ไหมคะที่ได้มาให้บริการด้วย
มีอะไรบ้างคะวันนี้ วันนี้ก็จะมีผัดซีอิ๊วมีผัดกะเพรา
แล้วก็ซีอิ๊วหมูนะคะแล้วก็มีอาหารทะเลร่วมมาจากเอ่อ
ร้านอาหารเพื่อนเพื่อนที่ร่วมกันทำจากวังมุกก็จะมีผัดเรือโป๊ะนะคะ
มีผัดฉาปลาดุกนะคะแล้วก็จะมีผัดผักรวม
แล้วก็มีอาหารเจห้าหกชนิดค่ะ เรามาปักหลักอยู่ที่นี่กี่วันแล้วคะ
ตรงนี้ก็ตั้งแต่วันเริ่มต้นแล้วก็มี กรยานมิตรที่เป็นทางร้านอาหาร
แล้วก็รูปบริษัทแล้วก็เอ่อเอกชนทั่วไปที่ทำอ่า
ทำเกี่ยวกับอาชีพต่างก็เข้ามาร่วมช่วยกันนะคะ
แต่ในทีมของจิตอาสาของทีมสมาคมภัตตาคารไทยนี้ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นเอ่อ
ตั้งแต่พ่อหลวงสวรรคตเมื่อเมื่อปลายเดือนตุลาจนมาถึงถึงณวันนี้ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบที่เราได้เลือกให้กับประชาชนก็คือเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะของสมาคมพัฒนาคารไทยนี่ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าเราต้องคัดกรองอย่างดีเพราะว่าให้ประชาชนทุกท่านได้ทานอาหารดี
ให้คนของพ่อหลวงได้ทานอาหารที่ดีอร่อยและมีสุขภาพค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งก็เป็นเอ่อ
เหล่าจิตอาสาเหมือนกันค่ะที่มาช่วยกันแจกจ่ายนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อตรงนี้นี่คือเป็นหน่วยงานทั้งเอกชนแล้วก็หน่วยงานของรัฐบาลมาร่วมกันเลยใช่ไหมคะ ร้อนไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นของสำนักพระราชวังค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็หลังจากที่มีการถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าไปแล้วอะค่ะแล้วก็จนถึงตอนนี้ค่ะที่มีประชาชนค่อนข้างที่จะลดน้อยลงการบริการประชาชนเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนี้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ ก็เรายังบริการเหมือนเดิมค่ะก็ยังมีประชาชนหลั่งไหลมา กราบพระ

กำลังทำอาหารให้เราได้ได้ทานกันอยู่นะคะซึ่งนี่ก็เป็นเหล่า จิตอาสานะคะที่มาร่วมงานกันหลายวันแล้วนะคะหลายคนบอกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะแต่ว่าอาจจะมีอาการปวดหัวบ้างนะคะเมื่อยขาบ้างเพราะว่าเดินแจกจ่ายกันไปตลอดถนนเลยนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงแยกคอกวัวเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบริเวณนี้นะคะ

เหนื่อยนะจะเจอฝนเจอแดดอะไรที่ทำให้เราทุ่มเทแล้วก็ไม่ไม่ยอมถอดใจกันไปก่อนหน้านี้คะ ก็กำลังใจจากพระองค์ท่านนี่แหละค่ะ ค่ะมาจากจุดเดียวกันหมดเลยค่ะก็คือทุกคนเนี่ยอยากจะทำเพื่อพระองค์ท่าน ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะนอกจากว่าประชาชนที่มาร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะจะได้เข้ามาถวายบังคมพระองค์แล้วนะคะสิ่ง
ที่ได้กลับคืนไปนั่นก็คือน้ำจิตน้ำใจจากเหล่าจิตอาสาที่มาทุ่มเทแรงกายแรงใจกันนี่แหละค่ะแล้วก็คาดว่าตลอดทั้งคืนนะคะ
เหล่าจิตอาสาก็ยังคงปักหลักทำอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่โรงอาหารบริเวณตรงข้ามโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ